คุณผู้ชมพาคุณผู้ชมมาดูเหตุการณ์นี้มีภาพจากกล้องวงจรปิดค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัดสมุทรปราการช่วงประมาณ
เลยว่ามีผู้ชายสองคนเขาขี่รถจักรยานยนต์มาด้วยกัน แล้วก็จะมีผู้ชายสี่คนขี่รถจักรยานยนต์ตามมาประกบประกบหน้าประกบข้างแล้วก็ถามคนที่เขามากันสองคนอะ ว่าปาขวดใส่เขาใช่ไหม เขาบอกเปล่าไม่ได้ปา สุดท้ายเนี่ยโดนอย่างนี้เลยโดนทำร้ายแบบนี้ค่ะ อา ค่ะ อ๋อ อุ๊ยโอ้ นี่ได้ยินชัดเลย เขาบอก "เปล่า ผมไม่ได้ปลา " อุ๊ย นี่ไงเขาปฏิเสธแล้วบอกผม ไม่ได้ ปาขวดใส่
แต่กลายเป็นถูกรุมทำร้ายนะคะ
มีมีดด้วย แล้วมี อาวุธเห็นไหมคะเป็นมีดโอ้โหมีดเล่มเบอร์เรอเลยอะค่ะ ค่ะ
นี่ค่ะคือทางครอบครัวของคนเจ็บ
เขาบอกว่าเขากลัวจะไม่ได้รับความเป็นธรรมทางคดี
ต้องเอาภาพภาพนี้เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ย
มาให้ทีมข่าวของเราบอกว่าช่วยตามเรื่องให้ด้วยนะ
แล้วไม่อยากจะให้ตำรวจคือแบบปล่อยเรื่องไว้นานนะ
ให้จับคนก่อเหตุมาดำเนินคดีให้ได้นะคะ
นี่ค่ะนี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
ทีมข่าวของเราก็เลยลงพื้นที่ไป
ไปคุยกับผู้เสียหายทั้งสองคนตามคลิปภาพนี้ค่ะ
ไปคุยกับคนที่ขี่รถจักรยานยนต์
นายภัยศาลอินทราอายุยี่สิบสี่นะคะ
ตัวเขาเองกับนายนาธีอินทราอายุ๒๐
น้องชายขี่รถไปออก
กันเนี่ยไปหาของกินขากลับเห็นวัยรุ่นสี่คน
ทางแบบเหมือนรีบมาก เขาก็เลยเบี่ยงซ้าย
ให้กลุ่มนี้แซงไป แต่กลายเป็นว่ากลุ่มนี้มาประกบ
นายภัยศาลบอกว่าผมก็พยายามจะบอกว่าเปล่า

ไม่ใช่คู่อรินะเผื่อคุณจำผิดคนหรือเปล่าเออจำผิดคนหรือเปล่า
หน้ากากอนามัยให้เห็นหน้าด้วยค่ะ
แต่ทางฝั่งผู้ก่อเหตุแบบไม่สนเลย
กลุ่มผู้ก่อเหตุก็พยายามจะขี่รถตามด้วยนะ
แต่เขากับน้องเนี่ยพากันวิ่งหนีตายและรอดมาได้
หลังเกิดเหตุก็รีบไปรักษาตัวที่โรงพยาบาล
เย็บตั้งสามสิบเก้าเข็มนะคะ
ไปแจ้งความเอาไว้ที่สพบางเสาทงนะคะ
ทางคนเจ็บที่เป็นพี่น้องกันคู่นี้
ยืนยันว่าไม่รู้จักกับกลุ่มผู้ก่อเหตุมาก่อนจริง
ไม่ได้ไปปลาขวดใส่กลุ่มผู้ก่อเหตุจริง
ตอนนี้ก็ยังอยู่แบบหวาดระแวง
กลัวว่าจะโดนกลุ่มผู้ก่อเหตุย้อนกลับมาทำร้ายอีกอะค่ะ ควงมีดมาเลยมาฟันผมเลยฟันกะเอาตายเลยพี่มันฟันหัวผมเลย
ผมก็คิดว่าเออเดี๋ยวรู้จักผมผมก็เลยเปิดแมสบอกรู้จักผมไหม มันบอกกูไม่รู้จักใครนั้นแหละมันก็ฟันผมเลยผมก็ฟันหัวเลยพี่ผมเอามือบัง ใช่ ใช่ฟันเยอะพี่ฟันน้องก็โดนฟันเยอะ มันก็เอาตายอะพี่แต่ว่าผมวิ่งทันไงก็ไม่เหลือ อีกคนก็ถือมีดจะแทงแต่มันก็ยังไม่ได้แทง อ๋อมันจะฟันหัวเราเลย
โดนแขนกับนิ้วครับนิ้วห้อยสองนิ้ว

ผมบอกผมไม่ได้ปลาพี่ผมไม่ได้ปลา

ใช่ครับ ประมาณดูจากรูปทรงแล้ว

อายุยี่สิบสี่แล้วครับไม่เคยมีเรื่องนะครับ
ใช่ไม่เคยมีเรื่องกับใครเลย ครับนอกจากที่เขาบอกว่าเก๋าเหรออะไรอย่างเงี้ยเขาเขาพูดอะไรเพิ่มเติมไหมครับ ก็มีตอนท้ายเหมือนในคลิปเลยพี่ เขาบอกเด็กเขาเด็กช่างอุดเราก็ไม่รู้ว่าแน่ชัดเป็นยังไงแต่เขาพูด เขาบอกว่าไง

พยายามจะบอกกลุ่มผู้ก่อเหตุแล้ว
ว่าไม่ได้ทำไม่ได้ปลาขวดใส่

แผลลึกเข้าไปถึงกระดูก เย็บไปแปดเข็มก็เลยอยาก โอ้โห
ให้ตำรวจจับคนร้ายให้ได้ให้เร็วที่สุดนะคะ ทีแรกเลยไอ้คนชี้มีด
มันชี้หันมาชี้ใส่พี่ผม แล้วก็มีคันมาประกบข้าง
มันก็ถามผมว่ามึงปลาขวดป่ะเนี่ยผมบอกเปล่าครับพี่เปล่าครับพี่
มันก็ต่อยหน้าผมเลยครับโหผมพยายามบอกว่าผมไม่ได้ทำพี่
ผมไม่ทำผมพูดถูก พูดไม่รู้จะพูดยังไง
เราล้มนอนหงายลงไปด้วย ใช่ครับมันต่อยผมผม ผมก็ล่วงไป
ฟุบไปกับหลังพี่ชายผมมันก็ดึงผมลงมาถนน มาเตะมาต่อย
ต่อย จนพี่ชายผมวิ่งไปไอ้คนที่ถือมีดอะ
เข้ามาฟันผม ฟันตรงนี้แล้วก็ฟันหลังครับ ตอนนั้นคิดว่ามัน
ยังจะมีชีวิตรอดกลับมา โอ้โหไม่คิดเลยพี่ ตอนนั้นไม่ได้คิดอะไรครับผม
คือผมลุกไม่ขึ้นเลยพี่ถ้าพี่ชายผมไม่ชะงักมา
มันก็ไม่ถอย ถ้าพี่ชายผมวิ่งไปเลยผมก็ตายตรงนั้นเลยพี่
ไม่เคยมีเรื่องผมทำงานครับ ครับ โอเค วอนเจ้าหน้าที่ตำรวจ จับตัวให้ได้
ใช่ครับ คุณผู้ชมค่ะล่าสุดค่ะทางคนเจ็บได้รับการติดต่อ
จากครอบครัวของหนึ่งในผู้ก่อเหตุก็คือนายตะวันอายุสิบเจ็ดปี
คนขี่รถจักรยานยนต์เขาก็บอกว่าเขาอยู่ในกลุ่มผู้ก่อเหตุจริง
ไปกันสี่คนใช่ไหมคะแต่ให้ไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดดีดี
คนที่ไปทำร้ายเนี่ยแค่สาม ใช่ ใช่ค่ะจะมีคนนึงที่ยัง ขี่มอเตอร์ไซค์อยู่
เขาร่วมด้วยแต่เขาไม่ได้ทำร้ายทางครอบครัวของคนนี้ก็เลยติดต่อไปทางคนเจ็บนะคะ
ค่ะ ตำรวจก็อยู่ระหว่างการตามตัวคนที่เหลือ อืม
แล้วก็มาดำเนินคดีต่อนะคะนี่ค่ะ